เหตุการณ์นี้หน่อยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรำนะครับ
ก็ต้องเตือนกันไว้นั่นแหละนะครอบครัวผู้ตายก็ฝากเตือนไว้ด้วยนะครับ
มีหนุ่มคนหนึ่งอายุเพิ่งยี่สิบสี่นะครับ
เขาชื่อสลาวุฒินะฮะวันนั้นฝนตก
เขาก็ขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็เนี่ยฮะจะมาเติมน้ำมันในตู้น้ำมันหยอดเหรียญ

แต่ถูกไฟดูดจนเสียชีวิต ตรงนี้นะฮะ
นายสลาวุฒิสงวนศักดิ์อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ ถูกไฟดูดนะฮะ
เป็นตู้เติมน้ำมันแบบหยอดเหรียญนะฮะ
คือสภาพศพวันนั้นเนี่ยที่มือยังกอดหัวจ่ายน้ำมันเอาไว้แน่นเลย
ปลายหัวจ่ายเนี่ยเป็นโลหะจี้อยู่ใต้คาง
แล้วมีรอยไหม้ที่ใต้คางด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อสองวันก่อน
ฝนตกหนักในตอนนั้นตู้น้ำมันหยอดเหรียญสองตู้อยู่ที่หน้าร้านขายของชำนะครับ
เป็นของนายสมเกียจชนิดชนินกุลอายุสามสิบแปดปี
คือทางนายสมเกียจที่เป็นเจ้าของตู้เจ้าของร้านเนี่ย
เขาก็มาเห็นเหตุการณ์เป็นคนแรกนั่นแหละ
บอกว่าได้ยินเสียงสุนัขมันเห่าก่อนเห่าหอนเสียงดังออกมาดู
มาถึงเห็นนายสลาวุฒินอนหงายอยู่ที่พื้น พยายามไปช่วยแล้ว
ทีนี้ตอนที่ไปถึงตัวแล้วเอามือไปโดนตัวนายสลาวุฒิเนี่ย
มันรู้สึกได้เลยว่าเหมือนกับถูกไฟดูดนะมันมีไฟรั่ว
ก็รีบไปดึงปลั๊กที่เสียบตู้เติมน้ำมันหยอดเหรียญออก
แล้วก็รีบเรียกชาวบ้านให้มาช่วยกันแต่ไม่ทันแล้วนะฮะ
นายสลาวุฒิเสียชีวิตนี่นะฮะครอบครัวนายสลาวุฒิบอกว่าโอ้โหทำใจไม่ได้
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยมันลูกหลานเขาต้องมาประสบเหตุแบบนี้
ถูกไฟดูดเสียชีวิตอะไรอย่างนี้เขาทำใจไม่ได้
พ่อบอกว่าก่อนจะเสียชีวิตนะครับ ลูกเนี่ยบอกว่าไปหาปลากับเพื่อน
ยังทักอยู่ว่าเออรถมันไม่มีน้ำมันนะลูกลูกก็บอกว่าเดี๋ยวผมขี่ไปเติมเองพ่อ
นี่ฮะสุดท้ายเอ้าลูกมาเสียชีวิตตอนไปเติมน้ำมันตู้หยอดเหรียญ
เพราะถูกไฟดูดส่วนแม่ของนายสลาวุฒิบอกว่า
คือตอนนี้ก็ต้องเตรียมงานศพลูกชายแหละนะจัดขึ้นที่บ้าน
แม่ก็ร้องไห้ตลอดเวลาแม่บอกว่าพยายามห้ามลูกแล้วนะ
แต่ลูกชายเนี่ยไม่ฟังถามว่าห้ามอะไร แม่บอกห้ามในความฝันนะ
เออคือมันเหมือนกับมีลางบอกเหตุลองฟังคุณแม่นะฮะ
ก็ห้ามเขาไม่ฟังเขาจะไปก็ร้องขอร้องเขา
พี่เขาบอกว่าไม่อยู่แล้ว

แต่ก็ไม่คิดว่าน้องจะมาโดนไฟดูดเสียชีวิต
ฟันต่อกันแหละสองวัน

วันนั้นก็นั่งอยู่ก็จิ้งจกเข้ามากัดมือ

คือคุณแม่บอกลางบอกเหตุมีทั้งเรื่องความฝันและเรื่องจิ้งจกด้วย
คือฝันเนี่ยแม่บอกฝันสองคืนติด
ก่อนจะถึงวันที่ลูกชายเนี่ยไปถูกไฟดูดเสียชีวิต

คือลูกเนี่ยในฝันมาบอกว่าจะไม่อยู่แล้วนะ

ตอนนั้นก็พยายามห้ามลูกอย่าไปอย่าไปลูกก็บอกจะไม่อยู่แล้วนะ
ทีนี้ ก่อนจะเกิดเหตุไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยนะ อยู่บ้านเนี่ยแม่บอกจิ้งจกอยู่ดีมันมากัดมือแม่
แล้วก็อีกไม่กี่ชั่วโมงคนก็แจ้งว่าลูกถูกไฟดูดเสียชีวิต
ตอนนี้ทางเจ้าของร้านนะฮะเจ้าของตู้น้ำมันหยอดเหรียญตรงนี้
กับทางฝั่งครอบครัวของผู้ตายเขาได้มาพูดคุยกันแล้วนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการเยียวยาช่วยเหลือกันในเบื้องต้น

ซึ่งตำรวจบอกว่าก็ต้องไปไล่สืบสวนทางคดีกันต่อไปว่า
ไฟมันรั่วมาจากตรงไหนนะ
มันเกิดอะไรตรงไหนเกิดความผิดพลาดแบบไหนอะไรยังไงหรือเปล่า
ทำให้ตู้น้ำมันหยอดเหรียญตรงนี้ไฟรั่ว
แล้วพอคนมาเติมน้ำมันเขาก็ถูกไฟดูดเสียชีวิต